สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะภาวะฝนทิ้งช่วงของประเทศเราจบลงไปแล้วนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่มรสุมฝนประจำฤดูมีกำลังแรงขึ้นค่ะซึ่งหลังจากนี้คาดว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนเข้ามาเติมน้ำให้เขื่อนในประเทศไทยของเราราว หนึ่งถึงสอง ลูกค่ะคุณผู้ชมไปตรวจสอบสภาพอากาศ
กันค่ะ ภาคเหนือมีฝนตกเยอะนะคะ ฝนตกแรงค่ะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กลางวันร้อน สามสิบเจ็ด องศาค่ะ ภาคอีสานและภาคกลางฝนตกกระจายเท่าๆกันค่ะร้อยละหกสิบของพื้นที่ ภาคตะวันออกฝนยังเยอะค่ะ ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมนะคะ ตกกระจายร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ ภาคใต้ทั้งสองฝั่งฟ้ายังครึ้มค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะฝั่งอันดามันพบฝนตก
ค่ะ ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ฝนตกร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่เนี่ยถ้าใครลืมร่มเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ ตัวเปียกกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องพกร่มก่อนออกจากบ้านนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะไปดูภาพนี้ค่ะที่ประเทศอังกฤษ ขณะที่ทอร์นาโดเคลื่อนผ่านย่านชุมชนค่ะ ผู้คนก็ออกมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะคะ ซึ่งเคราะห์ดีค่ะที่ทอร์นาโดลูกนี้ไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆค่ะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยอังกฤษอยู่ในช่วงฤดูร้อนนะคะ คาดว่าใน
ภูมิจะพุ่งสูงทะลุ สามสิบ องศากันเลยทีเดียวค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ